เรื่องอุบัติเหตุก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดหมาย
เรื่องสุขภาพบางทีถ้ามีอาการกำเริบขึ้นมา
ก็ทำให้เสียชีวิตได้อย่างกรณีของผู้ชายคนนี้
แต่ว่านอกจากจะทำให้คนในครอบครัวเสียใจแล้วเนี่ยนะคะ

เดินวนเฝ้าศพอยู่ตลอดเหมือนกันคุณผู้ชม
ริมถนนเทพารักษ์กิโลเมตรที่สิบแปดตำบลบางปลา
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจสภบางพลีได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิต

พร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันอยู่นะคะ
ที่เกิดเหตุนั้นอยู่บริเวณข้างตู้หัวจ่ายภายในปั๊มค่ะ

เป็นสุนัขพันธ์ไทยสีดำน้ำตาลเพศผู้อายุประมาณสองปี

แล้วก็คลอเคลียร์ศพของนายวัชรพันธ์ชาตรี

เป็นชาวกาลสินแล้วก็เป็นลูกจ้างของปั๊มเติมแก๊สนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสภาพศพไม่พบบาดแผลนะคะ
ว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง
และจากการที่ได้สอบถามนางสาวการดาวิจิตขจี
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตาย

ผู้ตายมีโรคประจำตัวคือโรคความดัน
ที่ผ่านมาควบคุมโดยการกินยามาโดยตลอดไม่
ตุค่ะสามีไม่ได้ทำงานมานั่งคุยกับตัวเองที่ตู้จ่ายแก๊สคุยไปคุยมาธรรมดาไม่มีรางสังหรณ์
ไม่มีเหตุการณ์อะไรมาก่อนที่จะบ่งชี้ว่าจะเกิดเหตุร้าย
แต่จู่ค่ะสามีก็ฟุบล้มลงนอนกับพื้น

เพื่อนพยายามปั๊มหัวใจค่ะ

แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้
เสียชีวิตลงอย่างสงบนะคะ
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าสาเหตุการเสียชีวิตก็น่าจะเกิดจากโรคประจำตัวกำเริบ

อย่างไรก็ตามค่ะได้ถ่ายรูปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ก่อนจะส่งมอบศพให้สถาบันนิติเวชไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง